ตู้คันหนึ่งคุณผู้ชมเขาไปจอดติดไฟแดงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น

ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นะครับ
ไฟแรงมากนะ

คือผู้ถ่ายเนี่ยเขาก็เป็นผู้โพสต์นะฮะ
สดร้อนกลางไฟแดงขอนแก่นไฟไหม้รถตู้ไฟแรงมาก
ถือเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวและอันตรายมากนะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
สำหรับคนที่ขับรถตรวจเช็คสภาพก่อน
น้ำมันมีไหมหม้อนงหม้อน้ำมันแห้งหรือเปล่า
สายไฟชำรุดไหมเพราะว่าลดความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุแบบนี้ก็ได้นะครับ
อีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์ช่วงกลางคืนคุณผู้ชม

อะไรที่อยู่ในบ้านที่มันไม่ใช่ของเราไม่ต้องกินนะ โอ้โห ตัวนี่ขนาด

เขาเขียนว่าดูแล้วเท้านี่เกร็งช่วยเหยียบเบรกแทน

ถูกต้องนะฮะน่ากลัวมากน่ากลัวมากนะครับ
ก็คือต้องบอกว่าแหมมันเป็นเสี้ยววินาทีจริง
พอคนขับเห็นปุ๊บรถมาแล้วอะครับล้ำเส้นเข้ามาจนจะชนอยู่แล้วอะครับ ค่ะ
คือเหตุการณ์นี้โชคดีอย่างหนึ่งคือคนขับมีสติมาก
ใช่รีบหักหัวออกไปแบบฉิวเฉียดอีกนิดเดียวจะชนอยู่แล้ว
คือไม่ได้หักแบบกระทันหันจนตกไหลทางนะนี่คือเหมือนเบี่ยงมาเลนไหลทางอะค่ะ
คือเขาหักแล้วเขาสามารถหักกลับมาได้ไม่ได้แบบฉลับออกไปเลย
อันนี้ถือว่าต้องชื่นชมคนขับมากนะครับนะฮะ
แล้วแน่นอนครับชาวเน็ตเขาบอกว่าเขาถูกใจเสียงผู้หญิงในรถ
เขาพูดขึ้นมาว่าดีนะเพิ่งไหว้หลวงพ่อมาเมื่อกี้ เลยรอด
แทนที่จะด่าคนขับรถพ่วงนะกลายบอกโอ้ยดีนะเพิ่งไหว้พระมาอะไรอย่างนี้
พ้นไปนะครับอ้าวถือว่าโชคดีไม่ว่าจะเป็นเหตุเพราะว่าไหว้พระมา

ใช่ค่ะแต่ว่าคนที่ขับรถก็ต้องระมัดระวังไม่ใช่จะสุ่มสี่สุ่มห้าออกมาแบบนั้นนะคะ